มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่ชุมพรค่ะ
มีผู้ชายวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง

แก้ผ้าหมดเลยถือมีดมาเล่มหนึ่งด้วย
แล้วก็ปีนต้นตะเคียนสูงกว่าสิบเมตรขึ้นไป

หรือไม่ก็ทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะ

เดินเข้ามาในวัดไม่พูดพร่ำทำเพลง

ชาวบ้านกับพระเขาก็มายืนมุงดูกันว่าจะเอายังไงดี

ก็มาช่วยเจรจาพูดเกลี้ยกล่อมอยู่

ต้องติดต่อญาติให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายยอมลงมาจากต้นตะเคียน

ดูแบบว่าคล่องแคล่วธรรมธแมงมาก
พอลงมาถึงปุ๊บญาติก็เอาเสื้อผ้าไปให้ใส่
แล้วก็นำเข้ากล่องให้กินจนหมดเกลี้ยงค่ะ
เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวิน
เขาป่วยป่วยเป็นโรคลมชักเกร็ง

แต่ระยะหลังไม่ยอมกินยา

ไม่ยอมกินยาไม่พอแอบไปกินเหล้าอีก
กินเหล้าแบบนี้ก็อาการกำเริบคลุ้มคลั่ง
แล้วก็แก้ผ้าปีนต้นไม้แบบนี้นะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำตัวกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้าน
ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์ล่ะค่ะ
ช่วยกันลุ้นอยู่ว่าจะลงมาได้อย่างปลอดภัยไหม

ก็สุดท้ายจบลงโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ